ชมเราทราบกันดีว่าเราอยู่ในยุคโควิด สิบเก้า ค่ะ โควิด สิบเก้า นี่โอ้โหต้องบอกว่าหลายๆคนหลายๆส่วนได้รับผลกระทบกันไปเยอะแยะมากมายนะคะเรื่องของงานเรื่องของอาชีพเรื่องของเศรษฐกิจโดนผลกระทบโดยทั่วถึงกันไม่เว้นแม้แต่วงการของโฆษณาเองก็ตาม แวดวงโฆษณาเนี่ยด้วยสถานการณ์โลเออ โอ้ กต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนสถานการณ์ตัวเองด้วยเช่นกัน ก็เลยจะพาไปดูไอเดียการ อืม
โฆษณาแบบสร้างสรรค์เขาแชร์กันออกมาในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมายเลยว่า
ไอเดียแบบนี้ต้องบอกว่ามันเป็นการกระจายรายได้
สู่ผู้ประกอบการรายย่อยด้วย
แล้วไอเดียของการโฆษณาที่ว่าเจ๋งเนี่ยมันเป็นยังไง

ถ้าพูดถึงเพลงป๊อปที่เป็นที่นิยมในประเทศไทยแล้วก็
จะไม่พูดถึงเพลงป๊อปสไตล์เกาหลี
เพราะเพลงบ๊อบจากแดนโสมนั้น
ได้เข้ามาตีตลาดวัยรุ่นไทย
ทำให้เกิดกระแสนิยมอย่างล้นหลาม
และการหลั่งไหลเข้ามาของวัฒนธรรมเกาหลีในประเทศไทย
รวมถึงการทำป้ายโปรโมทศิลปิน
ก็มีจุดเริ่มต้นมาจากประเทศเกาหลีใต้เช่นกัน
โดยเหล่าบรรดาแฟนคลับได้ทำสื่อโปรโมท
เพื่อแสดงความยินดีให้กับศิลปินเกาหลี
ในโอกาสต่างตามบิลบอร์ด

ป้ายรถเมย์ประจำทางเป็นต้น
แต่ณปัจจุบันได้ถูกปรับเปลี่ยนไปแล้ว
แฟนคลับของศิลปินแต่ละบ้าน
เขาได้ปรับเปลี่ยนช่องทางการโปรโมทแบบเดิม
โดยหันไปพึ่งพาผู้ที่หาเช้ากินข้ามมากขึ้น
โดยหันไปโปรโมทศิลปินที่เขารัก
ด้วยการติดป้ายโปรโมทอวยพรวันเกิด

แม่ซึ่งนอกจากราคาจะถูกลงแล้วเนี่ย
ยังสร้างเอกลักษณ์จนเป็นจุดสนใจ
แถมทำให้คนที่ไม่ใช่กลุ่มแฟนคลับ
มารู้จักศิลปินของพวกเขาด้วย

จึงเป็นที่นิยมในเหล่าแฟนคลับเป็นจำนวนมากเลยล่ะครับ

ยังมีรถสามล้ออีกด้วยนะครับ
ดูแล้วเนี่ยเก๋ไก่ไม่แพ้รถตุ๊กเลยล่ะครับ
และตอนนี้ไอเดียของพวกเขา
ไม่ได้หยุดอยู่แค่รถตุ๊กรถสามล้อเท่านั้นนะ
แต่กระจายไปโปรโมทบน

เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ว้าว
งานนี้เนี่ยชาวโซเชียลต่างพากันชื่นชม
และแชร์เรื่องราวนี้ออกไปในวงกว้างว่า
นอกจากจะเป็นไอเดียที่ดีแล้ว
ยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ในช่วงเศรษฐกิจการค้าที่ไม่ดีแบบนี้ด้วยล่ะครับ
เรียกได้ว่าเป็นการโปรโมทศิลปินที่เรารัก
ผู้ประกอบการรายย่อยที่น่าสนใจมาก
ขอสนับสนุนเลยล่ะครับ

อย่า ดิฉันว่าจะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการ ทำได้
สมมุติว่าถ้าเอาหน้าคุณไปปิดบิลบอร์ดอะ

คนจะจอดดู เขาจะเหยียบคันเร่งใส่

จริงรักใครชอบใครมันเป็นเรื่องที่ดี

รีบขอบคุณ

อย่างน้อยก็น่าจะมีตลอดข่าวรถเมย์บ้างอะนะคะ

ใช่ไหมใครเจอก็ส่งรูปมาคุยกัน
อย่าพุ่งชนนะคะขอโทษจริง